สวัสดีครับ คุณผู้ชมติดตามเช้าข่าวชัดเศรษฐกิจนะครับ
หาได้ใช้เป็นเห็นทางรวยกับผมพีรวัตรอัธนาคครับ
คุณผู้ชมครับตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้

ติดลบไปประมาณสัก หกจุดห้าสอง จุดด้วยกันครับ
เมื่อวานนี้ต่างชาติเทขายออกมา ห้าร้อย กว่าล้านนะครับ
สุดท้ายแล้วดัชนีปิดอยู่ที่ระดับ
จุดแรงเทขายมีออกมา
โดยเฉพาะในกลุ่มของธนาคารพาณิชย

หลังจากที่เมื่อวานนี้หลายต่อหลายธนาคาร
มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยการกู้ยืม

แล้วก็ตามมาด้วยหลายต่อหลายธนาคารด้วยกันนะครับ
ดังนั้นผลประกอบการ คิว หนึ่ง ที่ทยอยประกาศออกมา

คงต้องรอดูความชัดเจนให้มากยิ่งขึ้น
คาบสมุทรเกาหลีมีการยิงขีปนาวุธอีกรอบหนึ่ง
หลายปัจจัยครับกดดันนักลงทุนพอสมควรทีเดียว
ค่าการซื้อขายเมื่อวานนี้ สี่หมื่นสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทโดยประมาณนะครับ
ส่วนราคาทองคำครับสุดท้ายแล้วไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นหนึ่งร้อย บาท
ขายออก สองหมื่นสองพัน บาทครับ
และในช่วงนี้เราวิเคราะห์เศรษฐกิจ
วิเคราะห์การลงทุนพร้อมกันเช่นเคยนะครับ
และคุณธนรัตน์อิสรกุลผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ

เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยก็ดูอยู่ในแดนลบตลอดนะนะครับ
สร้างความอึดอัดให้กับนักลงทุนไทยนะมาหลายวันแล้วนะน่าจะเป็นสัปดาห์แล้วนะครับลงทุกวันเลย
ช่วงนี้เหนื่อยนะฮะ ในการลงทุนเนี่ยตลาดปรับตัวลงต่อเนื่องเลยนะ ช่วงนี้เหนื่อย
ใช่นะครับแต่เมื่อวานนี้ต่างชาตินักทุนต่างชาตินี่เทขายนะห้าร้อยกว่าล้าน
ก็ขายเหมือนกัน ห้าร้อย กว่าล้าน
Volume trade รวมโดยทั้งหมด สี่หมื่น กว่าล้าน ถือว่าค่อนข้าง
ตลาดอยู่ในช่วงขาลงแบบนี้พี่เอกสามวันแล้วทำยังไงดี
โอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้ภาวะการลงทุนอึดอัดนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
ช่วงที่ผ่านมาเราบอกว่าโหตลาดเล่นยาก เพราะว่าตลาดอยู่ในกรอบบนนะครับ
อาจจะบอกว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยแพงหรือเปล่า แต่ตอนนี้ตลาดมันมีการปรับตัวลงมาแล้วนะครับ
ซึ่งวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมแล้วก็น้องเน็ตจะมีสไลด์มาฝากท่านผู้ชมว่า
ตลาดที่ระดับตรงนี้มันมีความน่าสนใจยังไงบ้าง ซึ่งอาจจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก็ได้นะฮะ
ครับผมแต่ก่อนอื่นที่จะไปนะครับ ในทางต่างประเทศเมื่อคืน ใช่ครับ มาดูกันเป็นไง
มีตัวเลขอะไรบ้างที่น่าสนใจ ครับจริงๆเนี่ยนะครับตลาดหุ้นในต่างประเทศก็ถือว่าเมื่อคืนนี้ปรับตัวขึ้นหมดเลย
นะครับโดยเฉพาะตลาดหุ้นใหญ่ๆเช่นทางฝั่งอเมริกานะครับทางฝั่งยุโรปเองมีการปรับตัวขึ้น
พอได้อานิสงส์จากเรื่องของราคาน้ำมันดิบนะครับมันมีการปรับตัวขึ้นใช่ครับ
ก็ทำให้หุ้นพวกเช่นกลุ่มพลังงานปิโตรเคมีเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาครับ
ใช่นะครับเพราะก่อนหน้านี้นี่ราคาน้ำมันนี่ปรับตัวลงไปค่อนข้างเยอะนะ ครับ
ต่ำกว่า ห้าสิบ เหรียญนะครับ แต่สุดท้ายก็กลับมาได้ใช่ไหมพี่ ใช่ครับ ใช่
นะครับ ก็ทางฝั่งอเมริกาตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะ ไม่มีอะไร
ทรัมป์ก็ยังไม่มีปัจจัยอะไรใหม่ใช่ไหม นะครับ ใช่ครับ
แต่ก็มีส่วนของราคาน้ำมันนี่แหละ นะครับ แต่ตอนนี้ราคาอีกตัวหนึ่งที่น่าติดตามนะ ใช่ อืม
ราคาถ่านหินบ้านเรา เป็นยังไงบ้างพี่เอกราคาถ่านหินโลก ครับ
ก็ถือว่าทรงๆนะ ทรงๆใช่ ใช่ครับ ทรงๆนะ ก่อนอันนี้ปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะ
นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มของถ่านหินก็มีโอกาสปรับตัวลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
แต่เมื่อวานนี้มีตัวเลขสำคัญในบ้านเรานะครับที่ประกาศออกมานะครับก็คือตัวเลข จี ดี พี อืม
เป็นไงครับ คาดการณ์ไว้ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์นะ คาดการณ์ไว้เท่าไหร่พี่ อืม
แต่ออกมานี่ถือว่าดีกว่าคาดใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ประกาศออกมาอยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ โอ้โห
นะครับค่อนข้างเยอะทีเดียว นะครับอย่างนี้หมายความว่าเศรษฐกิจใกล้ฟื้นหรือเปล่าพี่ใช่ครับ
ดูแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรามองครึ่งหลังนะครับว่าเศรษฐกิจนะครับในฝั่งบ้านเราเนี่ยการบริโภคอุปโภคในประเทศเนี่ยมีโอกาสที่เห็นการฟื้นตัวนะครับอย่างเช่นวันนี้มีข่าวกับเรื่องหุ้นธนาคารใช่ไหมฮะ

คนทั่วๆไป พวกสินเชื่อบ้านมักจะใช้ เอ็ม อาร์ อาร์ นะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งสองห้า ครับ ลด
ลงหมดเลย ครับ ลดลงหมดเลย นะครับก็อีกส่วนหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็

กลุ่มของ เอ็น พี แอล เขาบอกว่าปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างเยอะในไตรมาสหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นการลดอัตราดอกเบี้ยนี่ก็อาจจะช่วยได้บ้างนะ นะครับอะ ก็ เมื่อวานไปแล้วพี่วันนี้เอาสไลด์อะไรมาฝาก ท่านผู้ชม อืมครับอืมถูกต้อง ครับ อะ นะฮะ อ่านะครับ

ก็คือสไลด์นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นหน้าจอเนี่ยนะครับเราจะเห็นภาพคือในภาพตลาดเองเนี่ยนะฮะ
เรามาดูย้อนหลังซิว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับมันมีการปรับตัวเนี่ยนะครับในระดับกี่เปอร์เซ็นต์บ้างนะครับ
ซึ่งถ้าย้อนกลับไปนะครับประมาณสักปีที่แล้วแล้วกันนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราเห็นได้ว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมานะครับ
ในระดับประมาณ สามถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะฮะอย่างในช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วเนี่ยนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยลงมาประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับอ๋อ

อันนี้ที่พี่เอกทำไฮไลท์สีเทาๆไว้ให้ดู นะ ใช่ มาให้ดูฮะ
ส่วนใหญ่ตอนนี้ตลาดปรับตัวลงผมเชื่อว่าสักประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ว นะครับ อ่า

เลยทำตัวเลขปรับประมาณการมาให้ดู

โดยเฉลี่ยเนี่ยรอบที่แล้วที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์

ปัจจุบันเนี่ยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์กว่าแล้ว สามเปอร์เซ็นต์กว่าแล้ว
แต่จุดที่กำลังมองคือว่าเอ๊ะคำตอบที่ว่าตลาดที่มันลงมาเนี่ยถูกหรือแพงเนี่ยเราสามารถดูกับชาร์ตได้นะครับ ใช่
ถ้าคนขายมากเกินไปแสดงว่าของในตลาดหรือตลาดหุ้นเนี่ยอยู่ในโซนถูก
แต่ถ้าเกิดอยู่ทางด้านบนนะครับหรือ เจ็ดสิบ ขึ้นไปเนี่ยเขาจะบอกว่าอยู่ในโซนแพง
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากลงทุนระยะยาวนะครับการใช้กราฟหรือการใช้ indicator ของพี่เอกเนี่ย จะเป็นตัวบอกได้ นะครับ อ่ามาดูใช่
เป็นโอกาสนะ ใช่ครับ เป็นโอกาสนะ
เพราะคุณต้องถืออีกตั้งห้าปีถึงเจ็ดปีนะ
จริงเนี่ยนะฮะเวลาตลาดลงมาในระดับค่อนข้างลงมาต่ำๆหรือ oversold เนี่ยเกิดไม่บ่อยนะฮะ นะครับ ใช่
อย่างที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในย้อนไปปีที่แล้วเนี่ยเกิดไม่กี่ครั้งเอง
อ้าวปีที่แล้วตลาดหุ้นขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่
แต่ใครซื้อทุกธันวานะครับจะได้ซื้อของแพง
แต่ตอนนี้ณวันนี้นะเดือนหกใช่ไหมเดือนห้านะครับของปีนี้
มันถูกแล้วทำไมคุณจะไม่ซื้อล่ะ
เพราะฉะนั้นหลักการของการใช้วิธีการเก็งกำไรเนี่ยมันเป็นการดูจังหวะใช่ไหม

นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านว่าลองศึกษานะติดตามเราแล้วบอกว่าเอาไปปรับใช้กับกลยุทธ์ในการลงทุนของตัวเอง

นะครับ ก็คำแนะนำนะ รีบกำเงิน ซะ ที่ธนา เป็นโอกาสนะครับเป็นโอกาส
เทพใช่ไหมพี่ นะครับก็ครบถ้วนนะครับ ใช่ครับผม

เลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เอก